เข้าสู่ศึกยกที่สองของศึกชิงล้าน

ที่แรกยังไม่รู้นะว่าเขาป่วยเป็นมะเร็ง
คือขาเป็นตุ่มเหมือนยุงกัดอย่างนี้เหรอคะ
มันมันจะขึ้นเหมือนฝีอะค่ะ
ทีนี้มันขึ้นถึงจนจะได้ตัดขาแล้ว
ช้ำใจ นี้จากอีสานบ้านทุ่ง
ประทับใจอะไรในตัวคุณโอบ้างคะ
เขาเป็นเป็นคนน่ารักนะครับ เป็นคนตลก ชอบ
จะขี้เล่นหน่อย ก็ เยอะ คะ ขยับขยับขยับขย
เข้ามาสิกระแสกระแสกระแสกระแสเข้ามาสิ
คุณชินและคุณโอ ร้อง
ได้เพียงหนึ่งคนครับ

นักสู้ชิงล้านทั้งสองคนที่มาประชันกัน
จะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำ

เพื่อสะสมเงินทุนร่วมกัน

จะตกเป็นของผู้ที่ร้องถูก

แบ่งเงินทุนสะสมกันคนละครึ่ง
ร้องถูกต้องครบสิบเพลง
รับไปเลยคนละหนึ่งล้านบาท

มีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยคนละสองในสามแผ่นป้าย

ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่

และเพลงเก่งของคุณ
นักสู้ชิงล้าน
สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักของเราทั้งสองคนนะครับ
แล้วก็คุณผู้ชมที่มาเป็นแฟนรายการของเราใหม่ด้วย

แน่นอนครับเวลาของเรามาแล้วครับ

ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง แห่งนี้นะครับ

เป็นการประชันนะครับในเรื่องของ

โดยบนเวทีของเราแห่งนี้นะครับเราจะมี
นักสู้ถึงสองคนนะครับ

เงินล้านจากทางรายการของเรา
ส่วนผู้ที่ร้องผิดนะครับก็จะได้เงินทุน

แต่ถ้าหากว่าร้องครบสิบเพลง
มาถึงยกที่สิบถูกต้องทั้งคู่นะครับ

รวมทั้งสิ้นเป็นสองล้านบาท
เข้าสู่ศึกยกที่สองของศึกชิงล้าน
ระหว่างนักสู้มุมแดงคุณโอ

ผู้ต้องทำงานใช้หนี้จากอุบัติเหตุ

พบกับคุณชินจากมุมน้ำเงิน
แม่ค้าไก่ทอดจากเกาะพงัน
ผู้มีความฝันอยากจะกลับไปดูแลแม่
เรามาเอาใจช่วยพวกเธอกันต่อดีกว่าครับ
ขอต้อนรับสู่ร้องได้ให้ล้าน

ครับแหมวันนี้มากันเรียกว่าเกือบจะทั้งหมู่บ้านเลย

วันนี้มาดูทางด้านล่างนะครับ

แล้วก็ลูกสาวของคุณชินนะครับน้อง
วันนี้มีมาเพิ่มอีกหนึ่งท่านนะครับ
บุคคลที่คอยดูแลคุณแม่ในตอนที่คุณชินไม่ได้อยู่นะครับ

สดีค่ะ
นี้บอกเลยว่าอบอุ่นมากนะคะด้านล่าง
แต่ว่าฝั่งของคุณโอนะคะอยากแบ่งญาติทางฝั่งของป้าชินให้สักคนหนึ่งนะคะคุณสามีคุณแจ็คนะคะสวัสดีนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ยังคง มีรอยยิ้มเท่เหมือนเดิม
ค่ะระหว่างที่เราพักเทปไปคุยอะไรกับคุณแม่บ้าง

ก็ถามแม่ว่าคิดถึงลูกไหม

คิดถึงสิไม่คิดถึงลูกจะไปคิดถึงใคร

ชื่นใจแบบนี้มีพลังก็ต้องร้องก่อนนะคุณป่าเนาะ
ให้ร้องก่อนแล้วกันเนอะไหนก็มีพลังแล้ว
เพราะว่าคุณโอเนี่ยดูแล้วเขายังไม่ค่อยมีพลัง
เดี๋ยวให้เขาลงไปรับพลังกับสามีเขาก่อนนะ
ผู้มีความฝันอยากจะกลับไปดูแลแม่
สวัสดีค่ะ ป้าชื่อป้าชิน
ชื่อจริง นัชชา นามสกุลยิ่งสันเทีย อายุ ห้าสิบสอง ปี
มีอาชีพขายไก่ทอดแล้วก็รับจ้างเย็บผ้า
อยู่ที่อำเภอเกาะพะงันจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
ป้าชินแม่ค้าขายไก่ทอดและช่างเย็บผ้า
ผู้ที่ใช้ชีวิตกว่าสิบหกปีอยู่ที่เกาะพงันจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ตลอดระยะเวลากว่าสิบสองปีที่ผ่านมา
ชีวิตของป้าชินจมอยู่กับกองน้ำตา
เพราะโชคชะตาที่ไม่เคยจะเป็นใจ
และยังบันดาลให้สมาชิกในบ้านของป้าชิน
ต้องมีอันล้มป่วยไปทีละคน
ซึ่งป้าชินเรียกมันว่าวิบากกรรม
ครอบครัวของป้าเจอวิบากกรรมมาตั้งแต่ปีห้าหนึ่งค่ะ
เริ่มจากลูกสาวอ้อมป่วยเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองค่ะ
ตอนที่หมอบอกว่าลูกป่วยเป็นมะเร็ง
แม่มืดไปหมดทำอะไรไม่ถูก

ปีนี้ป้าขึ้นเรือลงเรืออยู่ตลอดค่ะ
หมดค่าใช้จ่ายในการเดินทางเป็นแสนค่ะ
ตอนนี้ก็หายดีแล้วค่ะแต่สติปัญญาไม่เหมือนเดิมค่ะ
แม่ของป้าก็ป่วยค่ะติดเชื้อในกระแสเลือดเฉียบพลันค่ะ

พ่อจะสั่งกับป้าไว้ถ้าพ่อหมดลมหายใจ

ตอนนี้ป้าทำตามที่พ่อสั่งเสียไม่ไม่ได้ค่ะ
รู้สึกเสียใจค่ะ มันน้อยใจตัวเองค่ะ
ป้าจึงสมัครมารายการร้องได้ให้ล้านค่ะ
วันนี้มีอีกหนึ่งผู้หญิงที่มาให้กำลังใจป้าชินนะคะ
นั่นก็คือคุณป้าสังเวียนคุณป้าสังเวียนนี่เป็นญาติกันฝ่ายไหนฮะป้าชิน
แม่ของพี่สังเวียนแกเป็นพี่สาวของแม่ค่ะ
ลูกเขาก็อยู่ไกลทุกคน
แล้วก็สงสารก็เลยว่าไปไปอยู่ด้วยกัน
เป็นคนหนึ่งเลยที่เป๊กก็ต้องขอชื่นชมคุณป้าสังเวียนว่า
เป็นญาติกันก็จริงแต่ว่าก็ไม่ได้ใกล้ชิดกันขนาดนั้น
แต่ก็มีน้ำใจดูแลให้ด้วยความเต็มใจ
ตลอดระยะเวลาสามปีนะคะอันนี้ต้องกลับขอบพระคุณจริงนะคะ
น่ารักมากเลยค่ะ นะคะนี่คือคำว่าครอบครัวแต่เป๊กขอถามป้าชินก่อน
เห็นบอกว่าในภาพชีวิตป้าชินบอกว่าครอบครัวเรา
เป็นครอบครัวที่มีวิบากรรมมาตลอดสิบสองปี
ขอคุยเรื่องวิบากรรมแรกก่อนนั่นคือประเด็นของลูกสาว

ลูกสาวที่แรกยังไม่รู้นะว่าเขาป่วยเป็นมะเร็ง น้องอ้อมค่ะ คนไหนคะ
คุณอ้อมตอนอายุกี่ขวบครับ ตอนอายุสิบสองเริ่มมีอาการให้เห็น สิบสองปีค่ะ
ตอนอายุสิบสอง แต่ป้าชินก็ยังไม่ได้รู้ว่าเขาเป็นอะไรแน่
ไม่รู้ค่ะ เดิมทีคุณหมอวินิจฉัยว่าไงคะ
ที่แรกเขาบอกว่าเป็นติดเชื้อ อาจจะแพ้อะไรก็ได้เป็นผู้พองว่าอย่างนั้น
ค่ะคือขาเป็นตุ่มตุ่มเหมือนยุงกัดอย่างเงี้เหรอคะ
มันมันจะขึ้นเหมือนฝีอะค่ะ อันนี้คือระยะแรกแรก ค่ะ
ทีนี้มันขึ้นถึงจนจะได้ตัดขาแล้ว พอตัดชิ้นเนื้อไปตรวจ โอ้โห
เขาก็เรียกแม่ไปว่าน้องเขาเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองนะคะระยะสุดท้าย
แล้วเราต้องทำยังไงคะคุณหมอแนะนำเราว่าไงคะ
ก็แม่ก็ถามหมอว่าโอกาสหายมีไหมหมอตอบว่ามีอยู่แค่สี่สิบ
ก็รักษาอยู่นั่นเดือนหนึ่ง หมดค่ารักษา

ใช่ค่ะแล้วถ้าค่ารถค่าเรือแต่ค่าเรือป้าจดไว้น่ะแสนกว่าบาท

ที่ถามกันตั้งแต่ต้นว่าเป็นหนี้อะไรนี่คือเป็นหนี้ที่เอามารักษาลูก
มานั่งอยู่ตรงนี้ทุกวันนี้ได้ป้าชิน
ก็ขอบคุณคุณหมอมากเลยค่ะ
ที่ติดตามตลอดหมอที่กรุงเทพน่ะท่านท่านจะบอกว่า
ป้ามีที่ให้ยาอยู่ใกล้ไหมเดี๋ยวหมอก็จะประสานงานให้
ส่งตัวยานั้นไปให้ลูกค่ะ

โอ้โห โอ้เก่งมาก
แม่สี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็ยังขายได้นะฮะ
ก็เป็นกำลังใจให้กับใครที่กำลังเผชิญอยู่กับโลกแบบนี้นะครับ

ท้องไม่มีพ่อไม่รู้ว่าใครพาไปยังไงเลย
จนท้องโตแล้ว ป้าคิดว่าเขากลับมาป่วยอีก
พาไปหาหมอบอกท้องได้ห้าเดือนแล้ว

เราก็เพิ่งทราบเหมือนกันนะครับ

บอกว่าใครเป็นพ่อทุกวันนี้ป้ายังไม่รู้ว่าใครเป็นพ่อ

ช่วงที่กลับมาอยู่บ้านแล้ว
ตอนนั้นเขาหายมาเขาก็อายุสิบเจ็ดสิบแปดปีแล้ว

เอาละ วิบากแรกเท่านั้นนะครับเดี๋ยวยังมีอีกหลายเรื่องที่จะต้องคุยกับคุณชินนะครับ แข่งเกมกันดีกว่า
แต่ว่าตอนนี้ลืมทุกอย่างก่อนเอาเรื่องร้องเพลงเรื่องแข่งขันก่อน
เพื่อที่จะให้ได้เงินเอาไปเป็นค่าเดินทางเอาไปปรับปรุงบ้านเพื่อจะได้กลับไปอยู่กับคุณแม่นะครับผม
ก็จะมาเริ่มในยกที่สองเงินทุนสะสมมูลค่า สองหมื่น บาทนะครับอินโทรยกที่สองของคุณชิน มาครับ
มีเห็นแววสีหน้าคุณชินนึกเนื้อเพลงชื่อเพลงอยู่เหมือนกัน

ของพี่จินเนอะค่ะ

นานเหมือนกันนะคะเพลงนี้นานมาก
ฟังอินโทรไปแล้วนะครับก็เคยร้องนะครับแต่ว่านานมาแล้วนะครับ
ตัวช่วยเท่านั้นที่จะช่วยได้นะครับมีให้สามแผ่นป้ายเลือกใช้ได้สองแผ่นป้ายตลอดทั้งการแข่งขัน
คุณชินครับในยกที่สองนี้จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

เงินทุนสะสมมูลค่าสองหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อม

เพลงมาครับ
ย
ช้ำใจ นี้จากอีสานบ้านทุ่ง
หนีเข้าเมืองกรุงในเรื่องยุ่งยุ่งไม่ยอกหัวเข็น
ให้เขาคนนั้น
เราผู้แพ้แกรักเรือเด่น
ขอเป็นผู้ตัดสินใจ
เอาละครับเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้น

ด้วยความที่ไม่ได้ร้องมานานใช่ไหมฮะ

อยู่ดีมันก็หายไปจากความทรงจำของเราเลย

ก็เดี๋ยวต้องมารอดู

ตอนนี้ก็ต้องทำหน้าที่ของผู้แข่งขัน

งั้นเดี๋ยวให้ป้าชินนะคะลงไปนั่ง
หายใจหายคอทำใจให้ดีก่อน
ด้วยความที่ห่างหายจากเพลงนี้ไปนาน
จึงเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันขึ้นกับคุณชิน
ช่วงหน้าเรามาลุ้นกันว่า
คุณโอจะป้องกันแชมป์
และชิงเงินไปได้สำเร็จหรือไม่
สักครู่เดียวครับผม
โอพยาบาลสาวในเรือนจำ
ผู้ต้องทำงานใช้หนี้จากอุบัติเหตุเพียงข้ามคืน
ทีนี้มาถึงในฝั่งของคุณโอบ้าง
แน่นอนชีวิตคุณโอก็ลำบากแล้วก็ยากเหมือนกัน
ในการเป็นหนี้ชั่วข้ามคืนหกล้าน
ถึงเรายังเป็นหนี้อยู่แต่ว่ามันก็ได้ผ่านพายุไปแล้ว

คือตอนนั้นพูดจริงว่าตอนที่เจอกันนี่

ไม่ใช่ว่าเลือกได้แต่คือด้วยความที่ว่าเรามีความรู้สึกว่า
เราเคยหวังกับอะไรที่มากอย่างนึงมาแล้ว

ใช่ค่ะแล้วก็ไม่กล้าจะเริ่มต้นใหม่
เจอกับคุณแจ๊คเนี่ยหลังจากเกิดเรื่องไปนานไหมครับ?
ก็หลังจากที่เจอพี่แจ๊คก็ประมาณสามปีค่ะ
ปีหลังจากเหตุการณ์เหตุการณ์ร้ายแรงคราวนั้น

ด้วยความที่ว่าพอตอนนั้นคือหนูไปสอบข้าราชการให้แม่ค่ะ
ก็เลยไปเจอพี่เขาอยู่ที่กรมราชธรรมด้วยกันค่ะ
ต้องถามคุณสามีนะคุณแจ๊ค
ตอนที่เจอคุณโอครั้งแรกประทับใจอะไรในตัวคุณโอบ้างอะคะ
เขาเป็นเป็นคนน่ารักนะครับเป็นคนตลกแล้วก็
ชอบคน ตลกเห รอคะ จะขี้เล่นหน่อยก็

ครับ คืออยู่อยู่ด้วยแล้วมีความสุขนะครับ ความเครียดไม่ค่อยมี
แล้วเขามาบอกเรื่องหนี้ตอนนั้นคุณแจ๊ครู้สึกยังไงคะ
แรกก็คิดครับ แต่พอกลับไปคิดถึงใจตัวเอง
คือการอยู่ร่วมกันมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับหนี้ครับ

ผมรู้สึกว่าอยู่กับเขาแล้วผมมีความสุขครับ

น่ารัก
เวลาคุยเรื่องความรักเนี่ยเวลามันสวยงามมันสวยงาม
จริงแล้วมันจะทรงพลังนะคะความรักเนี่ยมันมีพลัง อนุภาพบางอย่าง
ทำให้เรามีเรี่ยวมีแรงไปต่อสู้กับอะไรก็ได้ที่เราสู้อยู่
และสามารถผ่านมันไปได้นั่นคือพลังยิ่งใหญ่ของความรัก
วันนี้ขอให้พลังแห่งรักของทั้งคู่ส่งผลให้การร้องเพลงของคุณโอผ่านฉลุย
ก่อนที่จะสู้เหมือนเดิมครับบอกกับทางบ้านให้ทราบเลยว่าต้องการเงินทุนเท่าไหร่และเอาไปทำอะไรเชิญครับ
ค่ะต้องการเงินทุนทั้งหมดนะคะสองแสนบาทค่ะเพื่อไปปลดหนี้แล้วก็ไปจ่ายดอกหนี้ที่ติดอยู่ค่ะ ครับ
มาถึงยกที่สองนะครับเงินทุนสะสมมูลค่า สองหมื่น บาทอินโทรยกที่สองของคุณโอมาครับ
อย่างนี้ ไม่รู้จักคงเป็นไปไม่ได้นะฮะแต่ว่าไหวไหมฮะ

เพลงนี้นี่พูดถึงทันสมัยมากเลยนะ

ไม่น่าเชื่อว่าเพลงที่นี่สามสิบกว่าปีมาแล้ว

ก็ยังฮิตอยู่แล้วทันสมัยสมัยก่อนทันสมัยมากเลยเพลงนี้โอ้โห

ถึงแม้จะไหวนะครับตัวช่วยครับสามแผ่นป้ายเลือกใช้ได้สองแผ่นป้าย
ในยกนี้คุณโอจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

บ
ละครับขอให้โชคดีในยกนี้นะครับ
ยกที่สองนะครับเงินทุนสะสมมูลค่าสองหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านยกที่สองเพลงมาครับ

บ่ฮู้บ่คือประส

หา

ดนตรี

แต่ทั้งหมดนี้นะครับไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับ
ทั้งสองคนก็ได้แสดงความเป็นนักสู้มาแล้ว
ยกที่สองนะครับเงินทุนสะสมมูลค่าสองหมื่นบาท
คุณชินและคุณโอร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
การเงิน

จะได้ใช้หนี้เขาแล้วก็จะได้กลับเป็นค่าเดินทางไปอยู่กับแม่ค่ะ

ต้องการเงินทุนทั้งหมดประมาณสองแสนค่ะ

แล้วก็ใช้เรื่องของดอกที่เป็นทั้งรถแล้วก็ทั้งบ้านค่ะ
ยกที่สองนะครับเงินทุนสะสมมูลค่า สองหมื่น บาท
คุณชินและคุณโอร้อง
ได้เพียงหนึ่งคนครับ
ผู้ที่ร้องได้นะครับก็คือ
คุณโอครับ ร้องได้
ร้องได้ให้ล้าน นักสู้ชิงล้าน ก็

แสดงความเสียใจกับคุณชินด้วยนะครับ
ตอนนี้คุณโอรับไปนะครับ
ในรอบนี้นะครับชิงเงินทุนในยกที่สองมาได้สองหมื่นบาทครับ
ส่วนคุณชินครับรับเงินทุนปลอบใจจากรายการของเราไปห้าพันบาทครับ
แต่ถ้าเกิดท่านใดนะคะสนใจนะคะอยากช่วยเหลือครอบครัวของป้าชินนะคะ

ก็สามารถร่วมบริจาคนะคะผ่านบัญชีเดี๋ยวเราจะขึ้นให้ด้านล่างตรงนี้นะคะ
เพื่อให้ป้าชินแล้วก็ครอบครัวได้อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตานะคะ
อยากกลับไปอยู่กับคุณแม่นะคะที่บ้าน

ยังไงก็สนใจสามารถบริจาคได้ค่ะ

ก็ออกรายการของเราป้าชินอาจจะไม่ได้เงินทุนตามที่หวังไว้
แต่ว่าสุดท้ายแล้วเป๊กมั่นใจว่าแฟนรายการของเราค่ะ

และยังคงน่ารักอยู่ค่ะยังไงก็ ช่วยกันนะคะคนละเล็กคนละน้อยค่ะ
ตามแต่กำลังทรัพย์นะคะกับเลขบัญชีที่เราขึ้นให้ค่ะ

ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับคุณชินแล้วก็ครอบครัวนะครับ
คุณแม่วันนะครับแล้วก็หลานนะครับน้องอ้อมน้องลูกปลา
น้องอุ้มบุญแล้วก็คุณสังเวียนด้วยนะครับขอบพระคุณมากนะครับ

แม้วันนี้จะร้องพลาดจนต้องจบเส้นทางชิงล้านไปอย่างน่าเสียดาย
แต่เส้นทางการต่อสู้บนเวทีชีวิตยังไม่จบสิ้น
ทางรายการขอเป็นกำลังใจให้กับป้าชินแม่ค้าคนขยันที่มีฝันจะกลับไปดูแลแม่
เปี่ยมด้วยพลังกายพลังใจเพื่อที่จะต่อสู้กับโชคชะตาต่อไปครับ
สู้ต่อไปนะครับป้าชิน
ผู้ท้าชิงน้องเพลงจากมุมน้ำเงินเด็กหญิงชาวมอน
จากอำเภอสังขละบุรีผู้มีความมานะและกตัญญู
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงมิซาซอนค่ะ ไม่มีนามสกุลค่ะ
อายุ สิบสาม ปี เป็นคนมอญค่ะ พักอาศัยอยู่ที่อำเภอสังขละบุรีค่ะ
จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ น้องเพลงหรือเด็กหญิงมิซาซอน

น้อยผู้ที่บอกกับทุกคนว่าสะพานมอนแห่งนี้คือบ้านหลังที่สองของเธอ
ครอบครัวของหนูมีทั้งหมดหกคนค่ะ คนที่หนึ่งก็คือแม่ค่ะ
ชื่อปิ่นค่ะอายุสี่สิบห้าปีค่ะแม่ของหนูเป็นคนนิสัยที่ชอบทำบุญค่ะ
เวลาที่แบบได้ตังค์มาจากที่ไหนนะคะแบบแม่ทำบุญหมดเลยค่ะ
คนที่สองก็คือพี่ชายหนูค่ะ ชื่อสั้นมอนค่ะอายุสิบหกปีค่ะ
พี่ชายของหนูนะคะก็จะเป็นคนที่ดุๆหน่อยค่ะ
แต่ใจดีค่ะใจดีเขาจะชอบดูแลครอบครัวค่ะ
คนที่สามก็คือตัวหนูค่ะ คนที่สี่กับคนที่ห้าก็จะเป็นน้องสาวฝาแฝดของหนูค่ะ
คนแรกก็จะชื่อทิวาค่ะทิวานะคะก็จะเป็นคนที่แบบขี้อ่อนแอค่ะ
ขี้ร้องไห้ค่ะ ส่วนธิดานะคะก็จะเป็นคนที่แบบ ดุค่ะ
แล้วก็แบบไม่ยอมใครค่ะคนสุดท้ายนะคะก็จะเป็นน้องชายค่ะ
น้องสุดท้องเลยค่ะเป็นคนที่แบบจิตใจอ่อนโยนค่ะ
แม่ของหนูก็จะเป็นคนมอญค่ะ มาอยู่ที่ประเทศไทยนี้ได้ประมาณ สิบห้า ปีแล้วค่ะ
ถึงแม้ว่าน้องเพลงจะไม่ได้มีสายเลือดเป็นคนไทย
แต่ครอบครัวของเธอก็รักประเทศไทย เพราะถือว่าเป็นแผ่นดินที่ให้อยู่อาศัยอย่างมีความสุข
พ่อของหนูก็ได้เสียชีวิตไปตั้งแต่หนูยังเด็กๆค่ะ จากนั้นแม่ก็ได้มีแฟนใหม่ค่ะ
ตอนนี้แม่ก็ได้เลิกกับแฟนใหม่ของแม่ไปสิบกว่าปีแล้วค่ะ
แม่ทำอาชีพทำไม้กวาดดอกหญ้าขายค่ะ
แม่ก็เหนื่อยค่ะเหนื่อยมากค่ะสงสารค่ะที่แม่เลี้ยงลูกคนเดียวห้าคน
รายได้จากการทำไม้กวาดขายทั้งค่าของและค่าแรงได้ราคาสิบบาท
ทำให้รายได้ไม่พอค่าใช้จ่าย
น้องเพลงจึงชักชวนน้องของเธอไปหางานทำเพื่อช่วยหารายได้เข้าบ้านอีกทางหนึ่ง
ด้วยการเป็นมัคคุเทศน้อยแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวสะพานมอน
สิ้นสุดของสะพานไม้ก็จะมีความยาว สี่ร้อยสี่สิบห้า เมตรค่ะ
เริ่มก่อสร้างเมื่อปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด
สร้างเสร็จเมื่อปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบ
ใช้เวลาในการก่อสร้าง สอง ปี
ชุมชนมอญช่วยกันสร้างสะพานไม้ สี่ร้อย กว่าคน

สร้างขึ้นมาเพื่อถวายหลวงพ่ออุตมานุสรณ์ค่ะ
วันหนึ่งก็ได้ประมาณ สองสามร้อยครับ

ตอนเช้าพวกหนูก็จะไปตั้งแต่ตีห้า
จะไปอีกทีก็ตอนเย็นประมาณบ่ายสามค่ะ
ไปแล้วก็ไปดูถ้าไม่มีลูกค้าก็รอประมาณ สองสาม ชั่วโมง

ชีวิตหนูก็ผูกพันกับสะพานไม้มากค่ะ
เพราะว่าสะพานไม้ก็เป็นเหมือนบ้านหลังที่สองของหนูเลยค่ะ
ไปหากินที่นั่น รักค่ะ
รายได้หลักของครอบครัวจึงมาจากเงิน
ที่นักท่องเที่ยวเมตตามอบให้กับน้องเพลง
แต่รายได้นี้ก็ไม่ได้มีทุกวัน
วันไหนที่ไม่มีนักท่องเที่ยวก็หมายความว่า
วันนี้เธอและครอบครัวก็ต้องพบกับความลำบาก

พระท่านก็เรียกท่านโปรดท่านให้ข้าวมาแต่ละทีก็เยอะมากค่ะ
แม่ก็ไม่รู้จะทำยังไงก็เลยแกะถุงข้าวแล้วก็เอาไปตากแห้ง
เวลามันแห้งแม่ก็จะเอาไปทอดกระดาษมาห่อแล้วก็ใส่ให้พวกหนู
แล้วก็ไปกินที่โรงเรียนแทนข้าวค่ะ
ชีวิตที่ดำเนินไปอย่างเรียบง่าย

ถ้าวันหนึ่งโรคร้ายไม่มาเยือนคุณแม่ของเธอ
ค่ะเมื่อตอนต้นเดือนมีนาคมนะคะ
แม่ก็เกิดอาการป่วยขึ้นมาค่ะ
เป็นแผลที่มือที่ขาแล้วก็เดินไม่ได้ค่ะ
มันลอบออกมาผิวหนังนี่คือแบบลอบออกมาหมดเลยค่ะ
รู้สึกว่าเหมือนแม่จะไม่อยู่แล้วเหมือนแม่จะไปเลยค่ะ
จากครอบครัวพวกหนูก็ลำบากอยู่แล้ว
มันก็ทำให้ยิ่งลำบากมากขึ้นด้วยค่ะ
ตอนนั้นแม่ก็เลยต้องไปนอนโรงพยาบาล

ส่วนพี่ชายคนโตกับน้องชายคนเล็กก็ไปบวชให้แม่เลยค่ะ
เพื่อที่จะทำบุญให้แม่ค่ะ
เพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายในบ้านด้วยค่ะ
ส่วนน้องสาวสองคนก็อยู่บ้านทำงานที่บ้านค่ะ
เขาก็ไปหากินที่สะพานไม้ค่ะ
ตอนนี้ก็เหมือนครอบครัวกระจัดกระจายกัน

ถ้าครอบครัวได้อยู่ด้วยกันก็จะมีความสุขมากค่ะ

ก็เป็นห่วงแม่กับเป็นห่วงพี่เขา
เพราะว่าเป็นผู้หญิงอยู่บ้านกันตามลำพังครับ
สาเหตุที่หนูอยากมารายการร้องได้ให้ล้านก็เพราะว่า
จะได้เป็นทุนการศึกษาจะได้เรียนต่อค่ะ
มาเอาใจช่วยน้องเพลงมักคุเทศน้อย

เพราะเป็นสถานที่ที่ทำให้เธอ
และครอบครัวมีกินมีใช้
วันนี้น้องเพลงจะมาร้องเพลงเพื่ออนาคตของเธอ

เอาเงินล้านกลับบ้านไปให้ได้นะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับน้องเพลงค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
น้องเพลงนะครับก็ชมจากเรื่องราวชีวิตแล้ว
น้องเพลงเป็นเขาเรียกว่าชาวมอน นะฮะวันนี้มากันกี่คนครับ ค่ะ
หลายคนค่ะจะมีคุณแม่แล้วก็น้องสาวฝาแฝดสองคนแล้วก็คุณครูอีกสองคนค่ะ
คุณแม่นะคะคุณแม่ปินปินนะคะน้องธิวาธิดานะคะแล้วก็คุณครูนะคะ
คุณครูนับแล้วก็คุณครูปลื้มนะคะสวัสดีด้วยค่ะ
ก็คือเดินทาง กันมาจากสังขละเลยเนาะ ใช่ค่ะ เห็นบอกว่ามีอาชีพเสริม
เรียกว่าอาชีพหลักก็ว่าได้เป็นมะคุเทศน้อย ใช่ค่ะ
งั้นเชิญชวนให้คนไปท่องเที่ยวไหมครับพรีเซนต์ได้เลยค่ะ หากจะไปเที่ยวสะพานไม้นะคะ
ก็มาหาน้องเพลงได้นะคะน้องเพลงจะเป็นคนเป็นไกด์ให้แล้วก็จะพาไปเที่ยว
ไปทั้งวัดเก่าจมน้ำแล้วก็ไปทั้งวัดหลวงพ่ออุตมะค่ะ
ไม่ได้เป็นคนเดียวบอกน้องสาวอีกสองคนก็เป็นมะกุเทศน้อยด้วย
คงจะมีเรื่องราวอีกมากมายเดี๋ยวเราได้คุยกับน้องเพลงอีกตอนนี้
มารายการร้องได้ให้ล้านนักสู้ชิงล้านต้องการเงินทุนเท่าไหร่
บอกไปเลยดังแล้วก็จะเอาไปทำอะไรเพื่อไปทำอะไร
หนูต้องการเงินสองหมื่นค่ะเพื่อเอาไปเป็นทุนการศึกษา
แล้วก็ดูแลแม่แล้วก็น้องๆค่ะ อ่าครับ สองหมื่นบาทนะครับ
เรามาเริ่มกันก่อนสักเพลงหนึ่งแล้วกันนะครับ
ยกที่หนึ่งนะครับเงินทุนสะสมมูลค่าหนึ่งหมื่นบาทอินโทร
ยกที่หนึ่งของน้องเพลงนะครับมาเลยครับ
มีรอยยิ้ม ชื่อเพลงอะไรครับ
กับดอกไม้ใจอ่อนค่ะ เรามีตัวช่วยให้สามแผ่นป้าย
ใช้ได้สองแผ่นป้ายตลอดทั้งการชิงล้านของน้องเพลง

และในยกที่หนึ่งนี้น้องเพลงจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ไม่ใช้ครับ เอาละครับถ้างั้นก็เริ่มแข่งกันเลยนะครับ
ก่อนจะร้องต้องการกำลังใจจากใครไหมครับ
จากคุณแม่หรือว่าจากน้องๆไหม คุณแม่ จากคุณแม่ค่ะ สู้ๆนะลูกค่ะ
เอาละครับพร้อมนะครับน้องเพลง ยกที่หนึ่งนะครับ พร้อมค่ะ
เงินทุนสะสมมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านยกที่หนึ่งเพลง มาครับ
รู้เพียงแค่ฉันรักเธอ
เมื่อเหงาก็เจอมาพร่ำมาเพ้อแล้วเธอก็หาย
บินมาตายมาตอมเด็ดดอมแล้วลาลับไป
ผีเสื้อทำกับดอกไม้ เหมือนที่เธอทำกับฉัน
ก็คิดทุกวัน เราหยุดคบกันดีไหม
บอกกับหัวใจว่าอยู่กันไปก็ทรมาน
อยากหายไปจากตรงนี้ก็ถูกความคิดถึงทัดทาน
ปากแข็งได้ไม่นาน ก็หวั่นไหว
ผีเสื้อใจร้ายดอกไม้ก็ช่างใจอ่อน
จึงไม่อาทรพิษความเหงาจากหัวใจ
อยู่ให้เขามาตอม ยอมให้เขาทิ้งไป
ใช่สิพี่เสื้อบินได้ แต่ดอกไม้ได้แค่

เมื่อไหร่ถึงพอ หรือฉันต้องรอให้ชิน
ให้เธอโผล่บินดมกลิ่นเกสรให้คุ้มให้พอ
รักแท้ไม่เป็นใช่ไหม จึงไม่เข้าใจคนรอ
น้ำตาฉันเออคลอ จึงไม่พอให้เธอเห็นใจ

ดอกไม้ก็ช่างใจอ่อน
จึงไม่อาจทนพิษความเหงาจากหัวใจ
อยู่ให้เขามาตอม ยอมให้เขาทิ้งไป
ใช่สิพี่เสือบินได้ แต่ดอกไม้ได้แค่รอ
เมื่อไรถึงพอ หรือฉันต้องรอให้ชิน
ให้พอ รักแท้ไม่เป็นใช่ไหม
จึงไม่เข้าใจคนรอ น้ำตาฉันเออคอ
อันนั้น

ผีเสื้อใจร้ายกับดอกไม้ใจอ่อนเอิ้นขวัญวรัญญานะครับ
น้องเพลงร้องจบไปแล้วแต่ว่าเวลาเราหมดพอดี
จะจากกันไปขอเชิญคุณโอขึ้นมาข้างบนหน่อยนะครับ
จะได้เจอกัน จะได้ทำความรู้จักกันไว้นี่คือพี่โอ
เป็นคู่ชิงล้านของน้องเพลง
หวังว่าน้องเพลงจะจับมือประคับประคอง

โอเราตั้งเป้าไว้สองหมื่นแต่ใครจะรู้
เราอาจจะได้หนึ่งล้านก็ได้คนละล้านนะ
ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะครับว่าคู่นี้
เพลงและโอนะจะไปได้ไกลแค่ไหน
ต้องมาเชียร์กันในคราวหน้าครับคุณผู้ชม
ร้องได้ให้ล้านนักสู้ชิงล้านไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองแห่งนี้

ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกาตรงทั้งสองวันหลังเคารพธงชาติแล้วครับ
จบจากรายการของเราค่ะดูกันต่อเลยค่ะเกมต่อชีวิตค่ะ
ก็กลับมาพบกันใหม่นะครับคุณผู้ชมในคราวหน้าวันนี้
ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
น้องเพลงสาวน้อยชาวมอนจากสังขระบุรี
ประเดิมยกที่หนึ่งไปเป็นที่เรียบร้อยต้องบอกว่า
ร้องได้อย่างราบรื่นชัดถ้อยชัดคำ
ภาษาไม่เป็นอุปสรรคสำหรับเธอจริง
ต่อไปเป็นคิวของแชมป์เก่าที่จะขึ้นเวทีมาร้องบ้างแล้ว
กลับมาเอาใจช่วยพวกเธอกันใหม่ในครั้งหน้านะครับ

ขนาดน้องเพลงเป็นคนมอนยังร้องเพลงเพราะขนาดนี้
ไปกับพี่นะคะให้ถึงคนละล้านเลยโอเคไหมคะ?

แล้วตอนนี้เวลามาร้องต่อหน้าคนเยอะอย่างนี้คุณโอไม่อายเหรอคะ?

เรามีความประสงค์ในการที่ว่าอยากจะปลดหนี้
คืนนี้ ก็เธออยู่แห่งหนไหน บ่เสียใจเลย ที่เคยอกหัก คุณคิดว่าคุณร้องได้คนเดียวเหรอคะแบบเนี้ย

เอ้ย ซอยซอยพี่น้องฟังซอย
คุณครูไหนบอกที่โรงเรียนไม่มีใครร้องเพี้ยนไงฮะ
น้องเพลงและคุณโอ ร้อง
ได้ทาง YouTube ไทยรัฐ รับการแจ้งเตือนก่อนใคร กด subscribe และกดกระดิ่ง ครับ ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน